แม่ก็เป็นกำลังใจให้ก็ถามว่าเป็นยังไง
บ้างอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่แซวเลย

เราก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยครับว่า

ต้องเป็นคนเดียวกันตอนนี้ครับว่าเป็นแฟนกัน ความรู้สึกความรู้สึก คนเดียวกันในการข่าว จัดงานเลยไหมคะ จริงๆเราว่า ที่เราว่าจะ วัยที่เราได้
ตอนนี้เรายังเป็นเจ้าของงาน ทีมต้องรับผิดชอบงานเรา ซึ่ง
ถ้าเกิดตอนนี้เราทำงานถ้าเรายังไม่พอแล้วเราก็ยังรักษา
ถ้าเกิดตอนนี้ก็ไม่มีความรู้สึกนะครับถ้าเกิดตอนนี้ก็ไม่มีความรู้สึกนะครับ
ถ้าเกิดตอนนี้ก็ไม่มีความรู้สึกนะครับถ้าเกิดตอนนี้ก็ไม่มีความรู้สึกนะครับ